จิบน้ำข้างโบสถ์ก่อนดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันดีกว่านะคะเรื่องนี้สามปีแล้ว
ของไทยรัฐทีวีของเราคชา
พาพาไปหมู่ค่ะอยู่คู่กับแฟนของเรานะมานานสามปี
บอกเลยว่าเป็นรายการที่พี่มดดำเนี่ยนะเขาภูมิใจนำเสนอมาก
ทำไมถึงภูมิใจนำเสนอเดี๋ยววันนี้แหละจะบอกค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่พี่มดดำเนี่ย
พิธีกรแถวหน้าของเมืองไทยพูดแบบนี้ได้เลย
ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับพี่แจ๊กกะรีนค่ะ

นี่นั่งคุยกันแบบโอ้โหปานจดรายงานคุณผู้ชมนะคะ
พี่มดดำเนี่ยเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของรายการ
คชาพาพาไปมูเนี่ยคือพี่มดดำเนี่ย
อยากขึ้นไปไหว้พ่อปู่พญานาคที่ถ้ำนาคานาคี
เลยหารายการอุ้ยอย่าคือเราขึ้นไปทีนึงอะนะ
แล้วก็ตามรายการไปเก็บภาพดีกว่าไม่ให้มันเสียเที่ยวไงเออนะ
ตอนแรกที่มาเสนอช่องไทยรัฐทีวีก็คิดเอาไว้ว่า
จะทำแค่สามเดือนเท่านั้นแหละเพราะว่าเปิดตัวได้ไม่นานค่ะ
ก็เจอวิกฤตโควิดไงมันไปไหนไม่ได้คุณผู้ชม
จะออกจากบ้านยังไงโควิดตอนนั้นใครก็กลัวเนาะ
ตอนนั้นพี่มดดำเนี่ยก็ถอดใจแล้วแต่ไม่รู้ค่ะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไป
ไปมาค่ะรายการกลับปัง
ปอนเซอร์คนสนับสนุนรายการเข้าเพียบเลยคุณผู้ชม
เรตติ้งดีจนเกิดเป็นทริปคชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์
คุณแจ๊กกะรีนเขาไปด้วยนะคะ
ซึ่งอนาคตเนี่ยนะคะพี่มดดำเนี่ยเขาบอกเลยคุณผู้ชม
ก็มีแพลนพาแฟนรายการไปมูเตลูประเทศอื่นด้วยเหมือนกันนะ

เสนอช่องสามเดือนแล้วก็อยากทำเพราะว่าอยากขึ้นถ้ำนาคา

ตอนนั้นถ้ำนาคายังไม่ดังเลยตัวเองจ้า
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันทำแล้วรู้สึกว่า

เพราะตอนแรกอะจะหยุดตอนไหนรู้ไหม

มันแปลกอยู่อย่างนี้ช่วงวิกฤตสุดคือโควิด

เชื่อไหมฮะเป็นทริปเดียวที่ดาราซื้อตั๋วมากันเองนะฮะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะกลายเป็นเกิดกระแส

ก็ถือว่าพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสจริง
ช่วงนั้นอยู่บ้านใครก็เปิดทีวีดูนะ

ส่วนที่ผ่านมาค่ะพี่มดดำเนี่ยจะเจอทัวร์ลงบ้างนะคะ

มองว่าชาวเน็ตนี่แหละที่คอยเตือนคอยสอนเรา
หยิบเอาคำติติงเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเอง
เป็นพิธีกรที่ดีขึ้นในทุกวันนี้ค่ะ
คิดว่าทุกคอมเมนต์คือการสอนหนังสือระดับสันดานเรา ไม่ต้องไปนั่งสมาธิรับตาพุทโธพุทโธหรอกนะเวลาอ่าน
คอมเมนต์อะ สองอย่างนะ ไม่ ไม่ ไม่ดิ่งเหวลงไปเลย ก็เหลิงขึ้นมาเลยวันดีคืนดีเฮ้ย อ่านไม่รู้เรื่องอ่านไม่มีความรู้อ่านตึกตึกตึกตึกตึกตึก เออ กูก็ยอมรับว่ากูกูไม่ perfect เราไม่ได้เก่งเดี๋ยวปรับปรุงให้มันดีขึ้น อืม เออจริง เอามาคิด ตามก็มีสติ อืม
โอ้โหบอกเลยว่าอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ย

เพราะว่าเราอยู่ในที่แบบว่าที่แจ้งไง

เมื่อกี้พี่มดดำบอกแล้วต้องตั้งสติดี
เวลาเขาชมเราเนี่ยเราก็เหลิงได้เหมือนกันนะ
แต่เวลาเขาแบบคอมเมนต์ไม่ดีคุณผู้ชม

บางทีอ่านคอมเมนต์ไปเยอะอย่างนี้

แต่พี่มดดำเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเนอะ

คุณผู้ชมติเพื่อก่ออันนี้เอามาปรับปรุง

แต่ไม่ใช่ว่าเออด่าเอาเป็นเอาตายหลับหูหลับตาด่าแบบนี้